ไหว้ครูเสริมสิริมงคลกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
การกระตันยูนี่มันก็เป็นเครื่องหมายของคนดีอยู่แล้ว

ไหว้ครูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปไหว้อะไรที่ทำให้เราสบายใจบ้าง
เพราะว่าคุณผู้ชมก็ขอกันมาเยอะมากเลย
นี่มันก็สิ้นเดือนแล้วนี่มันศุกร์สิ้นเดือน

คิดถึงตลอดข่าวแล้วตัวเลขนี้คืออะไรคะ
วันเกิดวันเกิด

ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรแหละ
แต่ว่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่นี่เลยแล้วกันนะคะ

เอาไปดูซิว่าไปแก้บนแล้วจะสบายใจขึ้นหรือเปล่าค่ะ

แล้วก็มีนางรำมาฟ้อนรำมาแก้บนด้วย
บรรยากาศนี้เกิดขึ้นที่ศาลแม่แก้วเรือนทองนะคะ
อยู่ที่ตำบลสาวร้องไห้จังหวัดอ่างทอง

ก็คือแม่แก้วเรือนทองเนี่ยจะเป็นตะเคียนที่อยู่ในศาลเป็นห้องติดแอร์นะคะ
ชาวบ้านในจังหวัดอุทัยธานีก็คือคุณเสวกสารบัวอายุหกสิบเก้าปี
เขาได้ทำการว่าจ้างนางรำให้มาทำการรำแก้บนถวายเจ้าแม่
คือเขาบอกว่า หลังจากผ่านที่ผ่านมาเนี่ยงวดที่ผ่านมา
เขาเดินทางมาขอโชคขอลาบ
แล้วก็ดันถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนสี่สิบห้าใบ
สี่สิบห้าใบเลย ถูกไปเท่าไหร่ละเนี่ย
ก็เลยต้องเดินทางมาแก้บนพร้อมกับมากราบไหว้

เพราะว่าแม่แก้วเรือนทองเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าจะอยู่ในห้องกระจกติดแอร์แบบนี้
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็จะมีขันน้ำมนต์วางอยู่ข้าง
นี่แม่แก้วเรือนทองนะคะก็จะมีคนนำกระดาษทองนะมาปิด
เพื่อความเป็นสิริมงคลบางคนก็แปะทองแล้วก็ทาถูทาถูรูปคลำกันไป
แต่สังเกตว่าที่นี่พอติดแอร์แล้วเนี่ยเขาจะไม่มีการใช้แป้งโรยแล้วนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่า เพื่อความสะอาดด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากจะสักการะหรือไหว้เจ้าแม่เนี่ย ค่ะ
ก็นำกระดาษทองมาแปะเอาแบบที่เห็นกันแบบนี้
สำหรับตะเคียนแม่แก้วเรือนทองเนี่ยนะคะถูกขุดพบที่บริเวณบ่อทรายน้ำเฮงตำบลสาวร้องไห้เนี่ยนะคะ
เมื่อประมาณเดือนสิงหาคมปี
ประมาณเขาเดากันว่าอายุของแม่แก้วเรือนทองน่าจะประมาณร้อยปี
โดยในวันที่ทำการขุดพบเกิดปรากฏการณ์ฝนตกหนักลงมา
หลังจากพบต้นตะเคียนแต่พอนำตะเคียนขึ้นมาปุ๊บฝนหยุดเลยคุณ
ฝนหยุดตกแบบน่าอัศจรรย์เลยหลังจากนั้นค่ะชาวบ้าน
ก็ทำการบวงสวงอันเชิญต้นตะเคียนมาไว้ที่สวนป่าเสาห้าแห่งนี้
จากนั้นก็มีชาวบ้านที่เขาศรัทธาก็พากันมากราบไหว้มาขอพรนะคะ
ถูกรางวัลจนมีแบบหลายคนเขาร่ำลือกันไปถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่
ก็เลยร่วมกันเนี่ยสร้างเรือนกระจกให้กับแม่แก้วเรือนทองนั่นเองนะ ที่มาที่
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลจริง
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาก เพราะว่าเราก็นำเสนอกันให้ดูว่าแต่ละที่เขามีความเชื่อ
ที่นี่มีความเชื่อแล้วมีคนมาขอแล้วได้โชคได้ลาบก็ต้องมาทำการแก้บน
อันนี้ก็เป็นธรรมดาแต่ก็ยินดีกับคุณเสวกด้วยนะถูกไปตั้งสี่สิบห้าใบนะ

อยากจะมีโอกาสคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องไปแบบว่ารำแก้บนบ้าง